ไม่กลัวบาปเลยค่ะข่าวนี้คิดดูสิไปเอาตู้บริจาคในวัด
มากันสามคนยกตู้บริจาคมาคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็บิดหนี
พลเมืองดีตามค่ะตามแล้วเดี๋ยวดูสามคนนี้ทำยังไงกับตู้บริจาคค่ะ
ดียังไม่เล่นเกมอยู่ ไม่มีใครจับมั้งยัง ยังครับยังครับ ไม่มี ไอ้ทุกของในมือผมนะ โอ้โห เห็นตู้อยู่ที่พื้นถนนเนี่ยค่ะ
นี่ตอนตีสองนะคุณผู้ชมในเอเนี่ยคือพลเมืองดีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ลากกลุ่มโจรเลยเพราะว่าเขาซ้อนสามมากันดูสิ
อัดกันมาแบบนี้ค่ะคนนึงใส่หมวกไหมพรมนะอำพรางหน้า
คนซ้อนท้ายสองคนน่ะนั่นน่ะยังเยาวชนอยู่เลยนะแหมกล่องไม้
กล่องไม้ทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นตู้บริจาคนี่นะคะ
เป็นตู้บริจาคที่วัดหุบกระทิงอยู่ที่พื้นที่บ้านโป่งราชบุรี
ก็เอาวางไว้บนตักแล้วนี่ตะก้ามอเตอร์ไซค์เมื่อกี้มีถุงดำอยู่ด้วยนะ
แหมพอมันจวนตัวไม่ไหวแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ตู้บริจาคนี้มันก็ใหญ่มันก็หนักอะค่ะทิ้งตู้บริจาคไว้ข้างทางตรงอู่
อู่ซ่อมรถเนี่ยนะคะแล้วคนนึงนะวิ่งหนีเข้าไปที่พงหญ้า
อีกสองคนเหรอ ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปได้ทางคลองลาดบัวค่ะ
ทีนี้พลเมืองดีเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าผม เห็นมากันซ้อนสามคน
แต่เอ๊ะมันแปลกนะทำไมคนที่ซ้อนทำไมคนที่อยู่บนมอเตอร์ไซค
ทำไมต้องมีใส่หมวกไหมพรมด้วยไปทำอะไรมาไม่ดีหรือเปล่า
แล้วมองไปที่รถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละอ้าวนี่มันตู้บริจาคนี่นะ
ทีนี้พลเมืองดีก็ควบมอเตอร์ไซค์ไล่ตามเลยค่ะลองฟังเสียงพลเมืองดีก่อนนะคะ
พอใส่โมงแล้วเห็นดึกแล้วอย่างนี้มาแบกกล้องอะไรอีกไม่รู้
ก็เลยขี่ตามไปดูครับพอขี่ตามไปได้ครึ่งทางเขาโยนกล้องทิ้ง
ผมก็เลยขี่ตามเขาไปอีก ตามจนถึงไฟแดงลาดบัวตรงวิไลแล้วก็ตรงไปอีก
ก็เลยทีบเข่าลงข้างทาง แล้วเขาก็ล่นรถคนหนึ่งอีกสองคนหลบหนี
อีกหนึ่งคนก็เลยวิ่งหนีเข้ามาในป่าจับไม่ทันก็เลยล้อมเขาไว้
ไม่ใช่มาลักเล็กขโมยน้อยอย่างนี้
เนี่ยคุณผู้ชมแหมพลเมืองดีเขาขี่ไปประกบข้างนะแล้วก็ถีบมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย
คนสุดท้ายก็ตกลงมาจากมอเตอร์ไซค์วิ่งหนีอีกสองคนก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบถุงสีดำก็เจอสายไฟสายสื่อสารเพียบเลย
นี่ไปขโมยมาเตรียมจะเอาไปขายของเก่าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มีกล่องรับบริจาคลงศพ รับบริจาคทำบุญลงศพให้กับผู้ยากไร้วัดหุบกระทิง
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะแล้วป้ายทะเบียนอะป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่อ
แปดเนี่ยพอเอาไปตรวจสอบดูนะคนที่ครอบครองอยู่ที่บ้านโป่ง
ทีนี้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าสองคนยังเป็นเยาวชนใช่ไหมอายุสิบหกกับสิบเจ็ด
อีกคนนึงที่โตสุดอายุยี่สิบแปดเดี๋ยวตำรวจต้องเร่งไปตามจับกลุ่มตัวนะคะ
เพราะตอนนี้มีคนแจ้งเบาะแสแล้วแหละว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เคยมาแล้ว
ก่อเหตุแบบนี้ขโมยตู้บริจาคขโมยทรัพย์สินชาวบ้านที่บ้านโป่งราชบุรี
แล้วก็ในพื้นที่กาญจนบุรีด้วย
ทีนี้ตำรวจจับกลุ่มนะเคยจับได้แล้วด้วย
เอ้าคุณตำรวจคุณตำรวจปล่อยทำไมอะคะ
ก็ยังเป็นเยาวชนไงเลยปล่อยไป
แล้วพอปล่อยไปปั๊บอ้าวกลับมาก็มาก่อเหตุอีก
ไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวบาป
ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาเงินไปทำอะไรรอบนี้ถ้าจับมาได้แล้ว
ตำรวจคะดำเนินคดีเลยนะคะ